แรกวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราขอเป็นการส่งกำลังใจ
ให้กับพี่นิ้งกุลสตรีแบบเยอะเลยคุณผู้ชมค่ะ
ชวนคุณผู้ชมมาส่งกำลังใจด้วยนะคะ
คือพี่นิ้งกุลสตรีค่ะกำลังรักษาตัวด้วยอาการป่วยเป็นไขกระดูกบกพร่อง
แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนอยู่ด้วยค่ะ
แล้วคุณหมอได้มีการผ่าตัดชิ้นเนื้อในลำไส้ใหญ่ไปตรวจค่ะ
ล่าสุดค่ะวันนี้พี่นิ้งนะคะได้อัปเดตว่าผลตรวจชิ้นเนื้อน่ะออกแล้ว
บอกว่าเป็นไวรัสแอบแฝงค่ะ
ซึ่งจะออกมาทำลายร่างกายในช่วงที่ภูมิต้านทานต่ำ ค่ะ
ไวรัสนี้ใบตองสามารถทำลายได้ทั่วร่างกาย
แต่พี่นิ้งบอกว่าตัวเองยังพอมีโชคดีอยู่บ้าง
คือมาโดนแค่ที่ลำไส้ใหญ่ค่ะความยาวประมาณสิบกว่าเซนติเมตร

ซึ่งไม่สามารถใช้เลเซอร์จี้รักษาได้ค่ะ
พี่นิ้งเนี่ยเล่าว่าเนื่องจากตัวเองป่วยมานาน

มีการใช้ยาเคมีบำบัดหรือว่าคีโม
พอใช้ไปนานค่ะเชื้อโรคแฝงเนี่ยก็จะเข้ามาทำร้ายร่างกายได้
แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ต้องนอนให้ยาเข้าทางเส้นเลือดวันละสองเวลา

รวมถึงทานยาคีโมด้วยแล้วก็ยาอื่นเหมือนเดิมด้วย
อาการตอนนี้ส่วนมากเป็นโรคแทรกซ้อนค่ะ
ส่วนเรื่องโรคไขกระดูกบกพร่องนั้นที่ไม่สร้างเกล็ดเลือด

แล้วก็คุมอยู่ด้วยการทานยาคีโมวันละสองเม็ดทุกวันค่ะ
ทั้งนี้พี่นิ้งก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เธออย่างท่วมท้นเลย
แล้วก็ฝากให้ทุกคนนะดูแลสุขภาพของตัวเองแข็งแรงด้วย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่นิ้งด้วยนะคะ

แต่เห็นสีหน้าพี่นิ้งสดใสขึ้นมากเลยค่ะ
เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนก็ใจชื้นขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะคะ
สรุปคือพี่นิ้งตอนนี้เป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง
แต่ว่ามีโรคแทรกซ้อนมาด้วย
เออนะคะก็เลยอาจจะมีส่งผลต่อร่างกายไปบ้าง

ใช่กำลังใจสำคัญอย่างกำลังจะบอกเลย

รวมถึงคุณสามีพี่นิ้งถึงท่านโพสต์

ที่เลือกเขาเป็นภรรยาเป็นเจ้าสาวแบบนี้